คุณผู้ชมอาจจะงงว่าปกติวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ?

ให้ผมจัดให้เลยวันเสาร์ไม่ต้องรอวันอาทิตย์

จังหวัดจังหวัดที่จะพาไปคุณผู้ชมครับ

ที่นี่ของดิบของดีเยอะแยะ มากมาย ของดิบของสุก ของดีของอร่อย เขาก็มีแล้วร้านที่จะพาไปครับเป็นชุมทางของอร่อย อย่างแท้จริง มี แต่ของดิบเหรอ ของ ดีเออ อุ้ย
มีมากมายหลายเมนูซึ่งเมนูไหนที่ผมจะแนะนำ ไม่อยากให้พลาดติดตามกันเลยในช่วงของ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ตลอดกินของเราวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีมาพร้อมกับรถคู่ใจของผม
New Isuzu D-Max Highlander แต่วันนี้เราสายแล้วต้องทำเวลาซะหน่อย
ผมเลยกะว่าจะใช้ทางลัดเพื่อเป็นการประหยัดเวลา
ผมว่านะยังไงซะก็ต้องเสี่ยงกับเส้นทางที่เต็มไปด้วย
ลูกรังแถมปกคลุมไปด้วยฝุ่นขนาดเล็กมากมาย

เพราะรถอีซูซูเขาใส่ใจสุขภาพผู้ใช้ด้วยนวัตกรรม
เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะขับรถในเส้นทางลูกหลังแบบนี้

คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะ

สมชื่อชุมทางของอร่อยเพราะมันมีของกินเยอะแยะมากมายหลายเมนู

ผัดซีอิ๊วราดหน้าขาหมู
หมูทอดข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นหมูปิ้ง
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะยังไม่หมดยังมีอีก

เพราะฉะนั้นต้องไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะแนะนำอะไรให้เราทานกันครับ
คุณผู้ชมครับที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะของที่ร้านชุมทางของอร่อย
ที่นี่เรานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับแม่โอ

ช่วงแรกของเราเราขายอยู่ในตลาด

เป็นเพลิงไม้ไผ่ผ้าใบเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับข้าวขาหมูสองอย่าง
ก็ขายดีค่ะแล้วโดนไล่ที่
ก็เลยต้องมาขายตรงนี้ เอาพอย้ายมาแล้วเป็นยังไง ใช่

เพราะมันมีที่จอดรถไงพี่ลูกค้าเรามีที่จอดรถ
แต่ว่าพอย้ายมาตรงนี้นะ ขายดีกว่าเดิม
แต่ก่อนขายแค่สองเมนู ปัจจุบันขายกี่เมนู ใช่

เตี๋ยวเนื้อค่ะมาร้านชุมทางต้องกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นี่แหละเวลาที่ผมลอยคอเฮ้ยรอคอยแค่ถูกแล้ว
จะกินกันแล้วนะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถอดเฟสซีวอลก่อน
มันจะได้ไม่ขวางกั้นความอร่อยของเราในวันนี้นะจ๊ะ
โอ้โหนี่คือเมนูหลักของเราในวันนี้นะครับ
เนื้อตุ๋นนี่เป็นเนื้อน่องแล้วก็เอ็นแล้วก็เนื้อสันใน
โอ้โหตุ๋นมาอย่างดีเนื้อนี่นุ่มเลย

เพราะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรามันใส่พริกกะเหลี่ยง
พริกกะเหลี่ยงปีนึงมันจะออกประมาณสองครั้ง
ปีหนึ่งเราก็จะต้องดองไว้เลย
โหพิถีพิถันขนาดนั้นสูดไปพร้อมกัน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาอร่อยมากจริง
ใครไม่ทานเนื้อผมอยากให้ลองทานดูมันสุดยอดจริง
ตัวเนื้อเนี่ยมันจะแบบไม่ไม่เหนียวอะคือมันนุ่ม

เพราะว่ามันหวานตัวเนื้อมาก

หวานแบบคุณไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะมันหวานเนื้ออยู่แล้ว

ผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะนำเสนอ

ส่วนขาหมูอันนี้ออริจินัลเรามีอยู่แล้ว

ข้าวขาหมูเนี่ยเราก็จะต้องเอาขาหมูมาต้ม

โอ้โห หลายขั้นตอน
เยอะมันถึงจะได้ขาหมูที่ออกมาพิถีพิถัน
นี่แล้ววันนี้เสิร์ฟมาแบบทานกับบะหมี่

เพราะอะไรรู้ไหมมันนิ่มมันนุ่มมาก

แล้วน้ำจิ้มที่นี่เปรี้ยวเผ็ดพอดี
ตัดกับความเค็มหน่อยของตัวขาหมู
มันนุ่มมาก
ยังไม่หมดนี่อีกหนึ่งทีเด็ด

บอกเลยนะว่าร้านหน้าที่นี่อร่อยมาก
เส้นใหญ่ของนี้เนี่ยเวลาเข้าไปคั่วกับกระทะ

แล้วตัวราดหน้าเขามันจะออกหวานผมบอกแบบนี้
แล้วตัวหมูหมักของเขาแผ่นใหญ่เคี้ยวแล้วมันนุ่ม

จริงบวกกับตัวผักที่มันกรอบอะ

เวลาคุณสั่งผัดกะเพราไข่ดาวมา

เวลากินแล้วมันจะได้เข้มข้นไปกับตัวผัดกะเพรา

นี่คุณควรคิดจะลองมาทานดูเพราะมันอร่อยจริง
รสชาติมันกลมกล่อมมันมีความหวานอยู่ในนั้น
แล้วก็มันมีความเข้มข้นมีความแบบมันนัว
ใบกะเพราเป็นใบกะเพราบ้านก็ว่าหอมแล้ว
พริกเนี่ยก็เป็นพริกที่ช่วยให้มันมีรสชาติที่ดีขึ้น

เราไม่ใส่แป้งแล้วน้ำจิ้มเราทำเองทุกอย่าง

เรียกว่าเป็นสูตรของที่ร้านเอง

แต่เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้เพราะกลิ่นมันจะหอม อะเดี๋ยวกินดูนะครับ ใช่ค่ะ

เหมาะกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มทำเองเก่งจริง

แล้วคุณมาทานที่นี่นี่
น้ำผลไม้น้ำฝรั่งทำเอง

ชื่นใจน้ำฝรั่งไม่พอมีน้ำส้มด้วย
น้ำส้มก็คันสดทุกอย่างคันสดทำใหม่ทุกวัน
การเดินทางมาร้านชุมทางของอร่อยจากกรุงเทพมาจังหวัดราชบุรี
วิ่งบนถนนเพชรเกษมสายสี่มุ่งหน้าเข้าเขาแก่นจันทร์
ผ่านสี่แยกต้นสำโรง ตรงไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วจะเจอแยกสีเมือง
จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงโรงรับจำนำ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมกลัวจะมาไม่ถูกอยาก
จะโทรมาสอบถามหรืออยากจะสั่งไปทานที่บ้าน คุณอยู่ในจังหวัดราชบุรีด้วยหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สาม สอง สาม สอง สอง เก้า สี่ หนึ่ง โทรมาสั่งอาหาร โทรมาสอบถาม
ทางได้แต่อย่าโทรมายืมตังค์นะไม่ให้ ขอบคุณแม่โอมากครับ ตามธรรมเนียมของตลอดกินคุณผู้ชมครับ เมื่อทานที่นี่แล้วถูกอกถูกใจก็ต้องมอบนี่เลย
มอบให้กับแม่โอนะจ๊ะขอบคุณนะครับแม่โอครับ
อย่างนี้ต้องบอกว่าอร่อยจริงเด็ดมาก